เรายังคงเกาะติดปฏิบัติการค้นหาคุณแตงโมนิดานะคะ
ซึ่งตอนนี้การค้นหาได้กลับมาเริ่มปฏิบัติงานกันอีกครั้งหนึ่ง
เราไปติดตามนะคะบรรยากาศล่าสุดนะคะ
การทำงานล่าสุดกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราจากท่าเรือพิบูลสงครามค่ะ

เชิญครับ ค่ะคุณสืบสกุลคุณวราพรคะ
ชั่วโมงแล้วนะคะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำ
ยังคงระดมกำลังเร่งค้นหานักแสดงสาวแตงโมนิดา

ซึ่งล่าสุดเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่มีการยุติการค้นหาทางน้ำแล้ว

ในการเริ่มค้นหาบนผิวน้ำอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งภาพด้านหลังที่คุณผู้ชมได้เห็นณขณะนี้นะคะ
เป็นภารกิจการค้นหาทางน้ำ
ที่เจ้าหน้าที่นะคะมีการระบุว่า
จะเริ่มขึ้นในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
มีการวางแผนและประเมินสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงหลัง สิบสี่ นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะว่า

เจ้าหน้าที่ได้มีการปูพรมดำน้ำความลึกเกือบสามสิบเมตร
ด้วยการเดินเรียงหน้ากระดานขึ้นทางทิศเหนือ

จากพบว่ากระแสน้ำเริ่มเปลี่ยนทิศทางไปทางทิศใต้นะคะ
ซึ่งจากการประเมินกรอบระยะเวลาในการปฏิบัติภารกิจ
ค้นหาผู้ประสบเหตุในเคสอื่นที่ผ่านมา
หากครบระยะเวลาสิบสองชั่วโมง
ก็จะมีความเป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะพบตัวผู้ประสบเหตุ
ที่คาดว่าอาจจะไหลไปตามกระแสน้ำค่ะ
โดยภารกิจการค้นหาทางผิวน้ำ
เป็นการค้นหาในระยะทางสิบกิโลเมตร

ลงไปทางทิศใต้มุ่งหน้าสะพานพระรามเจ็ดค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายปิยลักษณ์ถิ่นแก้ว
หัวหน้าทีมค้นหาและกู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยู

ในการปฏิบัติการค้นหานักแสดงสาวแตงโม
ว่าตลอดทั้งวันนั้นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทางน้ำ
ได้ปรูพรมนะคะในการค้นหาทุกยุทธวิธี
รับว่าเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทางน้ำเริ่มมีความเหนื่อยล้าค่ะ

ก็จะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนในการสัญจรทางน้ำ

ใช้วิธีการค้นหาทางผิวน้ำตามกระแสน้ำแทนค่ะ
โดยการค้นหาเจ้าหน้าที่จะล่องไปตามทิศเหนือสะพานพระรามห้า
จากนั้นจะจะลงไปทางทิศใต้สะพานพระรามเจ็ดนะคะ

ซึ่งก็จะค้นหาไปจนถึงช่วงค่ำของวันนี้นะคะ
แล้วก็จะมีการประชุมประเมินสถานการณ์อีกครั้ง
ขณะที่อุปสรรคสำคัญในการค้นหาในครั้งนี้
คือกระแสน้ำและอุณหภูมิของน้ำค่ะ
รวมถึงข้อมูลของผู้ประสบภัยทางน้ำ
พิกัดที่พลัดตกในแม่น้ำที่ไม่ชัดเจนนะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร

แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนได้มีความพยายามอย่างสุดความสามารถ

ลองไปฟังเสียงหัวหน้าทีมการค้นหาครั้งนี้กันค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้ตามตรงนะครับว่า
ในบางกรณีเนี่ยถ้าข้อมูลไม่เพียงพอ
และในสถานการณ์คิดว่าน่าจะเกิดอันตรายต่อทีมปฏิบัติได้เนี่ย
บางกรณีเราไม่ปฏิบัติก็มีนะครับ
แต่ในครั้งนี้เราคิดว่าทุกคนก็มีความหวัง
เราเราคงไม่หยุดนิ่งกับความหวังของทุกคนที่ที่ทุกคนมาดูกันนะครับเรา
เราก็เต็มที่ตั้งแต่แรกเป็นต้นมา
เดี๋ยวจะให้ชุดปฏิบัติการได้พักผ่อนกันสักครู่นะครับ
ก็ยังไม่หยุดนะครับ
ระยะเวลาที่ผ่านมาก็กว่า สิบสอง ชั่วโมงผ่านไปนะครับ
เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะปรับทีมเป็นการใช้การค้นหาบนผิวน้ำนะครับ
เราจะล่องเรือลักษณะปูพรมเช่นเดียวกัน
แต่เป็นการปูพรมหน้ากระดาน โดยการใช้เรือลาดตระเวนที่ผิวน้ำนะครับ
จากข้อมูลเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลนะคะว่า
ตามหลักทฤษฎีของผู้ประสบเหตุที่พลัดตกลงน้ำ

สามารถที่จะพบผู้ประสบเหตุห่างจากจุดที่พลัดตกได้ถึงยี่สิบกิโลเมตร
ทางนี้ขึ้นอยู่กับกระแสน้ำในช่วงเวลาขณะนั้นด้วย
แต่ส่วนใหญ่จะพบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สองถึงสาม วันหลังจากเกิดเหตุค่ะ
สำหรับกำลังเจ้าหน้าที่ในการระดมทีมร่วมค้นหาในครั้งนี้
มีทั้งชุดปฏิบัติการทางน้ำมูลนิธิร่วมกระตันยูจากหลายพื้นที่
ทั้งส่วนกลางจังหวัดประทุมธานีสระบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ซึ่งในจำนวนนี้เป็นนักประดาน้ำห้าสิบคน
รวมกับเจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือปภและเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะกรมเจ้าท่าก็ได้มีการควบคุมการเดินเรือเจ้าพญา
และจัดกำลังเจ้าหน้าที่มาสมทบในการเร่งค้นหานักแสดงสาวแตงโมนิดาด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะเดียวกันนะคะทีมข่าวก็ได้รับรายงานค่ะว่า
เป็นนุ่มไฮโซนะคะดีกรีนักแข่งรถ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะก็ยังคงต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมายืนยันข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดภารกิจการค้นหานักแสดงสาวแตงโมนิดาอย่างต่อเนื่องค่ะ รวิการแก้ววิจิตรรายงานจากพื้นที่ของท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณรวิการค่ะถ้ามีความคืบหน้ายังไงเราจะกลับ
ที่นั่นนะคะยังเกาะติดอยู่นะคะ